มวยคู่ที่สองเรานะครับ คู่ขี้สูสีพลิกไปมาเลยครับ
ผลการให้คะแนนของกรรมการทั้งสามท่าน
กรรมการนารินผ่องอีรันกรรมการอลงชนะจันทร์
และกรรมการสินชัยจุลวงศ์มีความเห็นเหมือนกัน
ให้ฝ่ายแดงเลยา สี่สิบแปด และฝ่ายน้ำเงินจรวดศึก สี่สิบเก้า
ก็มาแรงช่วงปลายนะครับน้ำเงินก็พลิกเอาชนะไปได้นะครับ
ส่วนคู่ที่สามคู่รองการถ่ายทอดสดนี่พร้อมบนเวทีแล้วนะครับ
คู่นี้เป็นมวยล้างตานะครับ
มุมน้ำเงินเคยแพ้นอกมายกที่สามที่ราชดำเนิน
วันนี้จะถอนแค้นหรือว่าชอกช้ำกลับบ้านเชิญติดตามวิทยา ฝ่ายแดง มวยเข่า
และฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าหน้าหยกเมืองสุพรรณ
เหลี่ยมเก๋าซ้ายหนัก
เตะหมัดหักศอก ชิงไหวชิงพริบ
เพชรสุพรรณปอดาวรุ่งเรือง มวยคู่ที่สามนะครับ
ชื่อเกียรติศักดิ์คำพาจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี

ข้างหลัง ชนะคะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว

ฉลองชัยมีนินดี
อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวสุพรรณบุรี
ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง ชนะ หกสิบแปด แพ้ ยี่สิบ
ฟอร์มข้างหลัง ชนะคะแนนตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย

เพชรสุพรรณบอกว่าห้าเดือนแห่งการรอคอย
ไม่สามารถทำให้ความแค้นลบเลือนหายไปได้เลยนะครับ

วันนั้นกับวันนี้ต่างกันนะครับเพราะว่าร่างกายการฟิตซ้อมดีขึ้น

กรรมการผู้ทำหน้าที่บนบนเวทีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสัญญาครับรัตนภัยวงศ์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

มวยนี่ไอ้หมอนี่มันแชมเปี้ยน

ถูกต้องต้องแทร่บูอย่างเดียว
แต่ว่านี่เป็นเพียงต้นเกมยังอีกยาว
พอยกสองมานี่ต้องใส่เลยนะต้องชกให้คุ้มค่าตัวไว้ก่อน
ขยับซ้ายค่อยขยับนะครับ
เพชรสุพรรณ

สิทธิ์เสียแขกฝ่ายแดงนะ

เป็นค่ายมวยมาตรฐานอีกค่ายหนึ่งของเสียแขกนะ อืม
ยอดอยู่แล้ว
ฉายเนี่ยที่จะได้รับรางวัลประกาศประกาศเกียรติบัตรนะวันที่ยี่สิบแปดไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์ฉายแสงมณีคู่เดือดกับธนนชัยใน
กิ่งซางเล็กอีกคนหนึ่ง แม่วันทรงชัยทั้งนั้นเลยนะ กิ่งซางเล็กนี่เป็นมวยดาวรุ่ง อ่าถูกต้อง
ยอดเยี่ยม อืม ค่าตัวแพงสุด ที่จะชกในวันที่ยี่สิบแปดของ
โปรโมเตอร์ป้ายแดงวิทยาเพชรสี่หมื่น เป็นคู่แรกเลยนะ
แม่เรียกแขกน่าดู อ่า แต่ว่าตอนนี้บนเวทีก่อนดีกว่า
มาลุ้น ดูลูกศิษย์เสียแขกนะฝ่ายแดงโอ้โหถีบทำลายจังหวะ ปลายยกแล้ว

นี่ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สองอีกครั้งนะครับ

กรรมการนรงชนะจันทร์กรรมการสินชัยจุลวงศ์
มีความเห็นเหมือนกันครับให้เอกนันต์ สี่สิบแปด และจรวดศึก
สี่สิบเก้า ครับพลิกล็อกไปครับ

ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท

วันนี้แฟนมวยยังคงหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ติดตามต่อคู่รองยกที่สองมวยล้างตาครับ

ยกแรกดูชั้นดูเชิงพอแล้วยกนี้ยกสองแล้วมวยซ้ายกับมวยขวา
น่าจะเข้มข้นแล้วและเป็นมวยที่เคยชกกันมาแล้วด้วยจำกลิ่นตัวกันได้แล้ว
ทีมงานเสียแขกสั่งแล้วเปิดเกม
เปิดเลยใช่ไหม พอเอ่ยชื่อถึงเสียแขกต้องขอบคุณนะ
ร่วมในการจัดครบรอบ สี่สิบ ปีกับโปรโมเตอร์ทรงชัย
เสียแขกว่ายังไงรู้ไหมต้องจัดให้ใหญ่จัดทั้งทีครบรอบ สี่สิบ ปีการเป็น

นี่พระจันฉายเมืองไทยแสงมณีถนนชัย
หมดเลย เพชรลำสิงห์โอ้โหต่อยในรายการ
ครบรอบ สี่ สิบปีในของศึกวันชัยศึกวันชัยร่วมกับเสี่ยแขกนะปลายเดือนกุมภาพันธ์ปลาย เดือนกุมภาพันธ์ พี เค ทั้ง นั้นเลยนะอะ

ไปบนเวทีครับนี่เป็นยกที่สองสถานการณ์ที่เข้มข้นแล้ว
โอ้โหซ้ายสวยครับแข้งนี้
ลูกจากครับแต่เข้าใส่นี่ถ้าการไม่ติดนี่ก้านคอได้ด้วย
แป๊บเดียวขึ้นบนแป๊บเดียวขึ้นบนเลย
เพชรสุพรรณนี่ลักษณะวันนี้มาออกการชกยากเลยนะพี่ป่า
มันชกยากอยู่แล้วไอ้หมอนี่ ขยับเข้า
ขยับเข้ามานี่ตีนซ้ายขยับขยับเข้ามาตีนซ้ายเลย
ตอนนี้ทีมงานของสายันเล็กนี่สั่งเปิดเกมอย่างเดียวอย่าแทรกจ้อง
ช้าไม่ได้นะ ช้าโดนตีน

เนี่ยซ้ายยาวมาแล้วซ้ายออกแล้วเนียนเลยพี่ป่า
เนียนตามากเลยแข้งซ้ายขยับใหม่แล้ว

นี่เจอแข้งขวาภาวะ

อกซ้ายพลิกเหลี่ยมหักแล้วมา ดึงลูกนี้นี่เสียหายนะครับ
จับเลยนะครับว่าตัวเองโดนศอกนั้นแตกหรือเปล่า

ทาง สายันเล็กต้องมีลูกแบบนี้มาขู่ด้วยนะครับเพราะอยู่นอกแม่โดนแข้งซ้ายยาวๆเข้าไปเดี๋ยวเหนื่อย
ต้องเปิดเกมอย่างเดียวเลยนะครับ สายจะ โอ้ซ้าย เนี่ยซ้ายเพชรสุพรรณวันนี้ไม่ ธรรมดา ถูก ต้อง แข้งขวาเตะ
ข้างนอกทั้งแถบเลยนะครับซ้ายทั้งแถบครับเพชรสุพรรณ
ชวนทะเลาะแล้วพยายามจะประกบในต้องเขียร่างไปก่อน
ซ้ายเนี่ยแม่โดนซ้ายเยอะแล้วกาดมันล้านะพี่ปาก
ถ้าเตะใส่แขนขวาเยอะนี่จังหวะแขนขวาสายันเล็กจะเลื้อยขึ้นคอนี่เดี๋ยวล้าได้เลย
สะสมเยอะๆบ่อยๆก็ยุ
มวยรองคู่เอกของเรานี่ครับผ่านมาแล้วครับสองยก
ฝ่ายแดง สายันเล็กเป็นฝ่ายขยับเข้าหา
นี่โดนฝ่ายน้ำเงินเพชรสุพรรณนี่ดีดแข้งซ้ายสูงเลย
ดีดแข้งซ้ายเข้าไปอีกครับโอ้โห
สายันเล็กก็พยายามเข้าปั้มเข้าปั้มวงในครับ

มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วเลยไม่ต้องดูเชิงกันมากมายครับ อ่า
วัวเคยค้าม้าเคยขี่ว่ากันอย่างนั้นนะครับ
น้ำเงินนี่เที่ยวนี้หอบผ้าหอบผ่อนมาซ้อมอยู่ลูกเขาขวาง

กางเกงสีแดงนี่ลักษณะแม่เมื่อสองยกยังใส่แค่เกียร์สี่ยังไม่สุดเลย
ยกนี้ต้องใส่เกียร์ห้าเดินหน้าแล้วนะครับ
เพราะอยู่ข้างนอกนี่แม่โดนซ้ายยาวๆเข้าไปโดนมากๆแล้วหยุด
ลำบากเลยกางเกงสีแดงนี่ต้องเปิดเกมแล้วสายันเล็ก
ไม่ต้องห่วงความสนุกสนานนะนี่คือยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบันทุกวันเสาร์นะครับ
โมงเย็น ติดตามนะครับ
การออกคู่มวยนี่ต้องวิเคราะห์พิจารณากันตลอดนะครับ
สนุกแค่ไหนมีอะไรต้องแก้ไขบ้างนะครับ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน

อยู่นอกไม่ดีครับต้องเดินให้เร็ว

เพชรสุพรรณเนี่ยโอ้โหซ้ายทั้งแถบเลยพี่ปะ
เตะซ้ายต่อยซ้ายมีศอกเข้ามาสลับด้วย

ขยับขวามาสวยครับแข้งนี้

นี่เมื่อเช้าน้ำหนักลดมากพอสมควรนะครับ

เป็นไปได้ถ้าปะทะอาวุธโดนเยอะก็ยุบได้เหมือนกันนะครับ

ถีบทำไมจะเจอแข้งขวา

เตรียมตัวมาล้างตาเต็มที่
ดูในด้วยในสู้ไหมเขาบอกว่าในนี่เป็นเป็นแดนของกางเกงสีแดงทำได้จริง
เปล่าสายันเล็ก ล็อกแล้วตีล็อกแล้วไม่แก้อย่างนี้ก็เรียกว่าล็อกแล้วเกาะติดคิดตังค์นะครับ แล้วล็อกแน่นด้วยแบบนี้แล้วล็อกแล้วแก้ยาก
นี่นี่มาเลยมาชุดใหญ่เลยนะครับ
ล็อกแบบนี้แล้วล็อกยากแก้ยากด้วยครับล็อกเหนียว
ยังต้องเปิดเกมตลอดนะครับสายันสิทธิ์ของเสียแขก
ต้องระวังแข้งซ้ายครับเพชรสุพรรณขยับแล้วจะออกแข้งซ้าย

ซ้ายนี่ไงซ้ายนี่ไง เกี่ยวล่าง
สวยครับลูกนี้ ขยับขยับวางแข้งซ้ายเบิ้ลสองแข้งเลย
เสียจังหวะนะครับทางสายันเล็ก

ชนะต้องไปลุ้นกันยกสี่ยกห้าแล้วครับเกี่ยว

ยอดฝีมืออีกคนครับรายนี้อยู่ที่กำลังอย่างเดียว
ปากเขียวหน้าเขียวหรือเปล่า
พยายามสวนตลอดโต้ตลอดนะครับ

ขวา ขวาสองแข้งติดสวยเลยแม่

เพชรสุพรรณเห็นช่องแล้วตอนนี้รอจังหวะสอง
ขยับขยับซ้ายออกก่อนเนี่ย
พอซ้ายออกก่อนแบบนี้นี่ดักจังหวะสายันเล็กไม่ให้เดินถนัดเลย

ว่าแพ้ชนะต้องไปลุ้นกันที่ยกสี่ยกห้าครับคุณผู้ชม

เพชรสุพรรณโต้ไปโต้โต้ด้วยซ้ายติดบัง
เดินให้เร็วครับจิ้มใช้ลูกหนักแล้ว
สายันเล็กเปิดเกมขยับขวาออกไม้ขวา

นี่คือยอดมวยไทยรัฐครับโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบัน
แม่ออกอาวุธนี่ เยี่ยมนะแม่แม่
เสียจังหวะไปครับแข้งนี้วางแข้งขวาสาม

หมด หมดยกที่สามแม่ยกนี้ขี้เหนียวแข้งซ้ายไปนิด
มวยรองคู่เอกเรานะครับผ่านมาแล้วสามยก
ฝ่ายแดงสายันเล็กเป็นฝ่ายเดินหานี่ดีดแข้งขวาเข้าไปลำตัวครับ

เพชรสุพรรณก็ขยับเข้าหาเตะซ้ายคืนเข้าลำตัว
เตะซ้ายไปโดนครับสายานิกรหักหักล้มเลยครับ

เพชรสุพรรณเคยแพ้น็อกมายกสาม อันนี้เลยขีดอันตรายไปแล้วใช่ครับ
เขาบอกว่ายกสี่ยกห้าของผมนะพี่
เออเดี๋ยวดูจริงไม่จริงติดตามต่อยกที่สี่ครับ
เวทีครับแม่ยกที่สามวางแข้งซ้ายน้อยเป็นนิดนึงนะครับ

ใช้จังหวะวางแข้งขวาเข้าไป สามสี่ แข้งนี้ได้เฮเลย
เดี๋ยวตามต่อครับในยกที่สี่กางเกงสีน้ำเงิน
ยังรอจังหวะสองอยู่นะครับเพชรสุพรรณยังรอวางแข้งซ้ายอยู่
เกงสีแดงก็ต้องเปิดเกมเหมือนเดิมครับสายันเล็ก
ชั้นเชิงดีด้วยครับเป็นมวยที่ออกอาวุธได้สวยงาม
ต้องเปิดเกมตลอดครับไม่รู้จะออกอะไรเหมือนกันนะครับ
วงในล็อกล็อกปั้มแล้วตีด้วยเข่าขวา
น้ำเงินนั้นปอดจะใหญ่ไปแรงเหมือนแดงหรือเปล่า
บิน โชว์ ด้วยนะ เพชรสุพรรณมวยมันอยู่ที่การฟิตซ้อมแล้วกินดีอยู่ดีซ้อมดีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมด นี่เอามาถึงตรงนี้ไล่แขน ช่วงวินาทีสำคัญนะครับ แลกเข่าแลกดึงเหลี่ยมไม่ลงพลิก สายัน โต้ได้ตลอดนะครับ เนี่ยสายันเล็กได้

เพชรสุพรรณนี่แก้ไม่ได้ นี่คือความสนุกของยอดม
ไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยต้องเอาตรงนี้แล้วมาสู้แล้วครับ

พละกำลังวงในอยู่ที่สายันเล็ก
ดูครับตีด้วยซ้าย สวยเลย
ช่วงนี้นี่การแข่งขันมวยตู้นี่เยอะมาก

นี่แหละครับยี่ห้อวันทรงชัยครับสู้ได้แน่นอน

ยกสี่นี่แข้งซ้ายยังออกไม่ทันครับ
ล้มไม่ล้มด้วยติดในอย่างเดียว

สายันเล็กเจอแข้งซ้ายติดบัง

แม่มีสะดุดนิดขวาคืนมา จับเกี่ยวแล้ว
เวลาออกแล้วออกเป็นชุดเลยเพชรสุพรรณ โอ้ดูครับ เอาเร่งมาเร่งแล้วตีเร่งแล้วตีไปเลยตีไปเลยพยายามโต้ โอ้โหตอนนี้แต่ละคู่เห็นไหมชี้ไปชี้มาตลาดวุ่นวุ่นวาย
ดีกันคนละแบบครับคู่นี้น้ำเงินได้นอก
แดงได้ในชวนทะเลาะในอย่างเดียวล็อกแล้วตี
น้ำเงินนี่ไม่ได้ตีด้วยกำลังนะครับตีด้วยเหลี่ยม
เพชรสุพรรณโอ้ยแหลมเฟี้ยวเลยลูกนี้ ช่วงวินาทีสำคัญครับสามสิบวินาทีที่เหลือตรงนี้ใครทำได้ดีใครทำได้สวย
เสียจังหวะครับลูกนี้ไม่เจ็บครับเขินอีกต่างหาก ไอ้ลูกทีมนี่ทำไมจะเจอแข้งขวาขวาเหมือนกันเอาไปยังไงไปยก
เพชรสุพรรณซ้ายยาว ซ้ายอีกแล้ว
ถ้าเดินแบบนี้โดนซ้ายอีกนะพี่ป่า
สิงห์สุพรรณเนี่ยรอจังหวะสองขยับขยับจะออกซ้ายนะครับ
เป็นคู่ที่เบียดมากชิงกันยกห้าครับคุณผู้ชม
หมดยกสี่
ภาพช้าของรองคู่เอกครับที่ผ่านมายกที่สี่
ฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสุพรรณนี่โอ้เด้งตีเข่าแรกเลยไม่

สายันเล็กก็ตีเข่าโต้ครับปั้มตีแรก
พยายามเดินไล่แล้วครับสายันเล็กเดินไล่หา
เตะขวาเข้าลำตัวโดนเกี่ยวได้ครับไม่ล้มด้วย
โอ้เตะขวาครับอีกครับสายยันเล็กเตะขวาอีก

ส่งบอกมาคู่นี้ใครชนะได้ตั้งชิงแชมป์

ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะครับ นี่ถือว่าเป็นกำลังหลักใน

สายันเล็กแดงน้ำเงินเพชรสุพรรณ
น้ำเงินนี่รอจังหวะสองครับ วางแข้งซ้ายกางเกงสีแดงนี่เปิดเกมอย่างเดียวเลยครับสายันเล็ก ต้องเอาเฮอย่างเดียวในมีอยู่
แล้วแต่ก่อนจะก่อในได้นี่แม่ต้องมีอาวุธต้องมีแข้งขวานำไปก่อนพี่ป่า
ยกสุดท้ายเป็นยกแห่งการชิงดำแล้ว

คุณลุงชัยบอกมาแล้ว เอาคนชนะไปชิงแชมป์ร้อยแปดปอนด์ เป็นไง
เป็นตัวตั้งไว้ก่อน คนชนะไปชิงแชมป์ร้อย
ปดปอนด์ ต้องเดิน ไวแล้ว สา ยันเล็ก อ้าวเพราะฉะนั้นใครจะได้ค่า ใครจะได้แชมป์ไปครึ่งเส้นก่อนวันนี้เดี๋ยวดูเลยน้ำ
มีวาสนาหรือเปล่า ตั้งลำสายตาคอยดู วงใน ล็อกพยายามล็อกรัดมาตีด้วยเข่าซ้ายพยายามโต้ตั้งกำแพงคา กันตั้งกันเหลี่ยมไปเรื่อยครับเพชรสุพรรณฝ่ายน้ำเงิน เอา
ลูกจุกจิกครับกันหน้ากันหลังยกบังเอาไว้

ตีง่าย แม่แต่วันนี้มันมาดีเหลือเกินนะ มาดิมาแล้วเตรียมแข้งซ้าย
มาดูพี่ปะ ไม่ยุบไม่เหี่ยวสายตาลีลาจัดจ้านมากครับเพชรสุพรรณ

เป็นผู้ ชนะพยายามพยายามจะพลิกเหลี่ยมยังต้องพยายามต่อครับสายันน้อย เป็น ตัวตั้งไว้ก่อนเลย ร้อยแปดผู้ชนะคู่นี้ร้อย
สิบห้านี่น้องโรสยืนไปแล้ว น้องโรสยืนไปแล้ว รับรอ
เพชรสุพรรณ ติดมาตั้งกำแพงคาตีไม่ได้
กรรมการแยก ในช่วงปลายยกครับที่ตรงนี้ โอ้โห
สถานการณ์มาถึงตรงนี้แล้วนี่ ลำบากเลยนะครับ
ศิษย์ของเสียแขกแต่ก็พยายามนะ
ถือว่าพยายามสูง วันนี้เตรียมตัวมาดีด้วยนี่เพชรสุพรรณพี่ปะ
ไปซ้อมอยู่ลูกเขาขวางนี่สิตรงนี้สิรับแล้วไม่มีอาการนะ
เวลาซ้อมแล้วมันมีคู่ปล้ำกว่าตัวใหญ่กว่าดูดีขึ้นมาเลย
ออกลีลาเลยนะครับเพชรสุพรรณ หลายๆคนก่อนชกก็บอกว่าโอ้
สายันเล็กวันนี้มาวิน นี่มันวันทรงชัยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ต้องบอกแล้วว่ามวยของศึกวันทรงชัยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้หมด
ไม่มีคำว่าแบเบอร์ไม่มีคำว่าโบ นี่แหละครับมาถึงตรงนี้แล้ว
สถานการณ์ตามที่บรรดาเกจิอาจารย์และสำนักวิจารณ์ว่าฝ่ายแดงน่าจะแบเบอร์ หักปากกาเซียนสองคู่ติดเลยนะ คู่แรกอาจจะดูดีหน่อยที่เลยานะพี่ปะ อ่า นี่แหละครับ ศึกนี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วยนะ การ
เป็นโปรโมเตอร์สี่สิบปีของโปรโมเตอร์ทรงชัยนี่นะนี่แหละคือคุณภาพพลิกตลอด
แล้วก็ติดตามครับ สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ได้เสี่ยแขกมาร่วมหนุนนะ
วันที่เดือนกันยานะเดือนกุมภา ปลายเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ศึกยิ่ง ใหญ่ กุมภากุมภา ปลายเดือน
ครบรอบ สี่สิบ ปีของโปรโมเตอร์ทรงชัยนำมาหมดเลยยอดมวย
ไม่ว่าจะเป็นแสงมณีและกลุ่มพระจันฉาย
พวกไอ้เพชรลำสินพวกช่อฟ้ายอดมงคล
กิ่งซางเล็กลงในรายการวันเดือนกุมภาปลายเดือนหมดเลยนะครับ
กับการครบรอบ สี่สิบ ปีโดย โปรโมเตอร์ทรงชัยร่วมกับเสี่ยแขก ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

ถอนแค้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดู
กรรมการบนเวทีครับสัญญารัตนภัยวงศ์ชูมือให้ใคร

รองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กลับมาชมผู้นำรายการในวันนี้ครับ